คุณผู้ชมครับสามปีแล้วนะครับสามปีแห่งการละสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธพระเทพวิทยาคมนะฮะหลวงพ่อคูณที่คนไทยเคารพนับถือศรัทธา
นับตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่หลวงพ่อคูณท่านละสังขารนะครับด้วยอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี สองร้อยยี่สิบสี่ วัน
ถ้านับพรรษาบวชก็เจ็ดสิบเอ็ดพันศา
เรายังคงพูดถึงความดีต่างคำสอนของท่านต่างมีให้เยอะแยะไปหมด
ไปถึงพระพิธีสำคัญที่จะมีขึ้นในเดือนมกราคมนะครับ
ซึ่งจะมีพระพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นและศิษยานุสิตกำลังเตรียมความพร้อมนะครับ
เราไป บันทึกภาพมาเพื่อให้ท่านได้เห็นนะครับ
ว่าพื้นที่จัดเตรียมงานพระพิธีนั้นเป็นอย่างไร
เพื่อรองรับศิษยานุสิตและคลื่นมหาชนจากทั่วประเทศ

นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลคณะบดีคณะแพทยศาสตร์
มหาวิทยาลัยขอนแก่นเปิดเผยว่า
คณะกรรมการจัดงานพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่ และพระราชทานเพลิงสรีระสังสาสรีระสังขารพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
เป็นกรณีพิเศษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะมีทั้งหมด หกร้อยสี่สิบเจ็ด ร่าง
ซึ่งหลวงพ่อคูณก็เป็นครูใหญ่ด้วยนะฮะ
เพราะว่าท่านได้ทำพินัยกรรมในการบริจาคสรีระสังขารไว้ให้กับคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ขณะนี้การจัดเตรียมทั้งหมดมีความคืบหน้าไปมากได้แบ่งคณะทำงานออกเป็นหลายชุด
เช่นคณะกรรมการชุดเตรียมสรีระสังขารและคณะกรรมการจัดทำหนังสืออนุสร
รวมถึงคณะกรรมการจัดเตรียมสถานที่ ทั้งที่อาคารศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ที่เมนลอยชั่วคราวบริเวณพุทธมณฑลอีสานเนี่ยฮะตรงนี้ฮะพุทธมณฑลอีสาน
สำหรับกำหนดการงานนะครับ จะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพัน
จะเป็นวันที่มีพิธีบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณลงในหีบศพที่ทำจากไม้หอม
หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
ในเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
และระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด มกราคมเนี่ยนะคะ จะมีพิธีสวดพระอภิธรรมศพพระสงฆ์สิบรูป ทุกวันวันละสี่รอบค่ะ
แต่ละรอบเนี่ยจะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ สิบเอ็ด คณะ คณะละ ห้าสิบ ท่านนะคะ
และในแต่ละรอบก็จะมีตัวแทนคณะเจ้าภาพจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยหนึ่งท่าน
รวมถึงถวายจตุปัจจัยและเครื่องทัยธรรมสิบท่าน
ดังนั้นถ้าเกิดว่าผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมเนี่ยก็จะต้องแจ้งความประสงค์กับทางมหาวิทยาลัย
หรือว่าจะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัยได้นะคะ
ในช่วงของการบำเพ็ญกุศลนะที่ศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษก
ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มกราคมเนี่ย เราก็จะเปิดให้มีการ สวดพระวิธรรม
จะมีการสวดพระอภิธรรมวันละสี่รอบ
แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนนะฮะลูกศิษย์ลูกหาสามารถเข้ามาจองเป็นเจ้าภาพได้
แล้วก็เปิดให้พี่น้องประชาชนเข้ามาจองได้
โดยจองผ่านทาง เว็บไซต์ของมหาลัยขอนแก่น

จะได้รู้ว่าแต่ละวันมีเจ้าภาพแล้วกี่ราย
แล้วนอกจากนี้นะคะทางด้านนายแพทย์ชาญชัยก็บอกว่า
วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสอง เนี่ยช่วงเวลาเที่ยงตรง
จะมีการเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
ไปยังชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวง พระอารามหลวง
เพื่อพระราชทานเพลิงสรีระสังขาร
ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาและจะมีพิธีเผาจริงในช่วงกลางคืนนะคะ
ซึ่งตามกำหนดเลิกพระราชทานเพลิงเนี่ย
กำหนดเลิกเอาไว้ก็คือวันที่
มกราคมเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
หลังจากนั้นนะคะก็ในวันรุ่งขึ้น
จะมีพิธีทำบุญอัฐิและนำเท่าอัฐิหลวงพ่อคูณ
ทำพิธีลอยอังคารที่แม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายต่อไปนะคะ
เราก็จะติดตามแง่มุมต่าง
แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องของขั้นตอนของงานต่าง
ให้ท่านรับทราบในช่วงทุกระยะเวลานะครับ